ใครอื่นเป็นล้อมาโชว์ไม่ผ่าน
น้องไฟน้องฝันก็เพียงแต่พี่

ยอดดวงใจ

แต่ว่าเมื่อกี้ร้องไปพี่เป๊กเห็นว่ามีว่าผ่อนคลายลงนะ

กำลังสนุกแล้วเต้นอ่าลืมร้องอย่างนี้เปล่า

ตอนนั้นเราเต้นเพลงเร็วแล้วหนูเต้นจนลืมเนื้อครั้งแรกแล้วเขาอนุโลมให้ร้องใหม่

เขาก็อนุโลมให้ร้องใหม่ใจดีใจดี มากมาดูกันแต่ยังไงก็แล้วแต่ในทางที่ดี
ไม่มีการกลับบ้านมือเปล่าแล้วเพราะเราผ่านเพลงที่หนึ่งมาแล้ว
อย่างน้อยถึงจะร้องผิดก็ยังมีเงินกลับบ้าน

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
น้องมิ้วนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่า
สองหมื่นบาทน้องมิ้วร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
มิ้วคุยกับใคร

คุยกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าว่าไงท่านว่าไงมั่ง

ขอบคุณพระเจ้านะที่ทำให้ทำได้
จากพระเจ้าที่จะต้องขอบคุณแล้วอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะ

เพราะว่าพี่เป๊กดูในภาพชีวิตของมิ้วอะ
บอกว่ามาอยากมาเพื่อเอาชนะความกลัวไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าตอนนี้ทำมาแล้วนะสองเพลงนะ

ดาวใต้ปลายพระยานะครับ

มิ้วบอกว่ามิ้วเป็นคนที่แบกรับความกลัวอยู่ตลอด
กลัวนู่นกลัวนี่ขี้กังวลใช่ไหม
มาอยู่บนเวทีนี้ตอนแรกกังวลไหม?
กังวลมากเลยค่ะแบบใจจะหลุดออกมาให้ได้แล้วค่ะ

แล้วคิดว่าพอไปถึงเป้าหมายแล้ว

วันนี้นะครับน้องมิ้วมาออกรายการของเรา
ต้องการที่จะเอาชนะความกลัวที่มีอยู่ในตัวเอง
แล้วก็ต้องการมาทำเพื่อแม่ด้วยความตั้งใจ
ตอนนี้ผ่านมาแล้วสองเพลงทำไปได้แล้ว
คิดว่าตอนนี้ เราเอาชนะ ตัวเองได้หรือยัง
ยังค่ะเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ที่หกหมื่น
ถ้ายังไม่ถึงตรงนั้นหนูก็คิดว่าเรายังไม่ชนะมันนะคะ
คือตอนนี้คือรู้สึกว่าแค่ควบคุมมันได้เฉย
วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะคะต้องกลับมานะคะดูว่าครั้งหน้าค่ะจะพัฒนาการไปในด้านดีขึ้นกว่านี้อีกมากขนาดไหนนะคะสำหรับน้องมิ้วนะคะ
ตามเป็นกำลังใจให้กับน้องมิ้วนะครับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป ค่ะจบจากรายการของเราค่ะคุณ

รายการหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมสู้และเชียร์ไปด้วยกันค่ะ
กับสี่คำถามเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท

เรามีช่วงพิเศษสำหรับนักสู้ชีวิตที่เป็นฮีโร่รถบรรทุกนะครับ
ไปพบกับช่วงต่อเพลงเติมพลังนะครับ
ฮีโร่วันนี้จะเป็นใครไปชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม

เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการ

นอกจากจะมีอาชีพขับรถสิบล้อแล้วนะครับ
เขายังมีหัวใจที่ใสสะอาด

ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเล่าให้ฟังเลยครับ

เขาเป็นสัตว์เขาไม่สามารถช่วยตัวเขาเองได้ครับ

นี่แหละครับฮีโร่รถบรรทุกตัวจริงครับ
พลังสะอาดเริ่มมาจากข้างในครับ
ตอนนี้นะครับเครื่องยนต์รถของพี่ร็อกกี้สะอาดแล้ว
จิตใจของพี่ร็อกกี้ก็สะอาดด้วย

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
ได้ครับโอ้ย
ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง
เว้านำเพราะอายมีแหง
อย่าแห้งลายเด้อน้ำใจ

พันบาทนี่ จังแวงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชีวิตผมมาจากคำว่าติดลบคำว่าหมด

จะออกไปตามหาฮีโร่รถบรรทุกกันที่ไหน
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ

ที่ทำได้สองเพลงแล้ว

ถ้ายิ่งหนูทำได้ตามเป้าหมายมากขึ้นเท่าไหร่

ในหัวใจหนูมากขึ้นค่ะ
ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

โรคปวดข้อรุมตอยเนี่ยกินยาไปแล้วกว่าจะหายเนี่ยเป็นวันไหมฮะ

ก็ปวดค่ะตอนนี้คือมันจะปวดอยู่ตรงสามนิ้วนี่แหละจี๊ด
จี๊ดเหมือนมีมดกัดอยู่ข้างในค่ะ
จากสุขภาพเราจะตึงแล้วการเงินเราตึงไหมคะ
มันเกินคำว่าตึงอะค่ะมันไม่พอใช้เลย

คุยว่า แม่ หนูจะตั้งใจเรียนนะ เพื่อที่ว่าหนูจะได้มีงานทำ
จะหาเงินเยอะจะมาช่วยแม่มารักษาแม่